พาคุณผู้ชมไปที่บางพลีสมุทรปราการนะคะวันสำคัญของการออกพรรษานะคะคือพิธีโยนบัว
โยนบัวนะคะคุณผู้ชมเขาจัดทุกครั้งที่ออกพรรษานะคะแต่ปีนี้แน่นอนว่าไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมา
ประเพณีดั้งเดิมคือการอัญเชิญองค์หลวงพ่อโตจำลองประดิษฐานบนเรือนี่ค่ะ
แล้วก็ลอยลงไปในลำคลองสำโรงนะคะให้ชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนำดอกบัวถวาย

นับร้อยปีแล้วนะคะนับร้อยปีแล้วนี่เคยไปครั้งหนึ่ง
บรรยากาศเมื่อก่อนคึกคักมากแล้วสองข้างทาง
ริมฝั่งคลองของคลองสำโรงเนี่ยนะคะจะมีชาวบ้านเต็มเลยนะคะ
แล้วก็จะมีขายของเนี่ยเต็มเลยนะคะแต่ปีนี้นี่
บรรยากาศก็จะเหงาหน่อยนะคะที่วัดบางพลีใหญ่ในนะคะ
คือเรือหลวงพ่อโตจะลอยลำในคลองสำโรงตั้งแต่วันนี้
ไปจนถึงยี่สิบหกตุลาคมนี้นะคะแล้วก็จะไม่มีการแห่ขบวนเรือทางน้ำ
เหมือนทุกปีที่ผ่านมาตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
ของโรคโควิดสิบเก้านั่นเองนะคะ
ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับยังคงสืบสารเทศกาล
ออกพรรษาแห่ปราสาทพึ่งแต่ปีนี้จะไม่มีขบวนแห่นะครับ
แต่การสร้างประสาทพึ่งนั้นยังคงมีอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาตั้งโชว์นะครับ
แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดพระธาตุเชิงชุมฮะ
ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารพระอารามหลวงนะครับ
เขตเทศบาลนครสกลนครจัดทำแล้วก็นำปราสาทพึ่งมาตั้งโชว์เอาไว้ให้นักท่องเที่ยว
ได้มาชมความวิจิตรงดงามอลังการโอ้โหสวยจริงนะครับ
เป็นฝีมือการรังสรรค์ประสาทพึ่งของชาวบ้าน
คุ้มวัดพระธาตุเชิงชุมและคุ้มวัดบ้านพะเนานะครับ
ซึ่งล้วนแต่วิจิตบรรจงทุกหลังเลยนะครับ
มีประสาทพึ่งนะครับรูปทรงจตุรมุกเก้ายอด
ลวดลายสื่อถึงพุทธศาสนาแล้วก็รำลึกถึงพระเกจิอาจารย์อาทิ
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะครับ
หลวงปู่หลุยจันทสาโรและหลวงปู่เทศเทพรังศรี
ประสาทพึ่งนะครับนำมาตั้งโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ชม
แล้วก็บันทึกภาพระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ
แล้วก็จะนำไปถวายเป็นพุทธบูชา
แม้ว่าการจัดทำประสาทพึ่งปีนี้นะครับ
จะไม่มีขบวนแห่เนื่องจากโควิดสิบเก้า
ยังคงอนุรักษ์และสืบสารประเพณีเอาไว้ครบถ้วน
และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับซึ่งเป็นวันออกพรรษาก็คือวันนี้แหละฮะ ครับ
จะมีการทำบุญตักบาทที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารด้วยครับ

ขยับต่อไปที่จังหวัดหนองคาย

พร้อมรองรับทุกกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในคืนนี้คืนนี้คือ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
แต่คนที่จะมาเข้าร่วมงานเนี่ยต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มนะ
และมีผลตรวจหาเชื้อแล้วไม่พบเจ็ดสิบสองชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
เว้นระยะห่างจำกัดจำนวนคนที่เข้างาน
แล้วก็หน้ากากอนามัยต้องสวมใส่ตลอดเวลา

งดคอนเสิร์ตงดม้าหมุนชิงช้าม้าหมุนหมดเลย
ปีนี้ปลาโป่งปลาโป่งก็ไม่มีด้วย
แล้วงดบ้างไฟด้วยไหมงดไม่ได้มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ

สามารถดูหรือชมได้ที่ริมแม่น้ำโขง

ความยาวที่จะได้เห็นเนี่ยมาตรงไหนไม่รู้
เขามาเอง สามสิบ กิโลเมตร
และทุกปีทุกปีจะมีสักหลักร้อยหลักหลายร้อย

คืนนี้ปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค

มีรอยปริศนาที่จังหวัดกาลสิน
หลายคนบอกนี่คือปรากฏการณ์มาตามนัดชมคลิป

หลายคนบอกนี่แหละคือพญานาคเข้ามาตามนัดช่วงออก พรรษา ชมคลิปด้วยตาท่านพี่น้องมุเจ้า เห็นห้อยคือข่อยบ่เบิ่งเด้อข่อยสิไป พี่น้องมุเจ้าเห็นห้อยคือข่อยบ่เบิ่งเด้อข่อยสิพาไปเบิ่งว่ามันลงไส ข่อยขี่รถเขาโคกมาลัดมาทางป่า

มานี่มานี่มานี่ เนี่ยลงไปตรงนี้ เจ้าสงสัยคือข่อยอยู่บ่ อืม สงสัยอยู่